คุณผู้ชมว่าไหมคะพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
พี่ชายของเรานักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ย

แล้วก็ตอนหลังเข้าสู่สายมูใช่ไหมคะ
โหไหว้อะไรแกขอได้หมดนะคะ

แต่ปรากฏว่าทุกอย่างเจริญงอกงามไปหมดเลยค่ะ

พรุ่งนี้เราจะรวยวันที่หนึ่งเมษายน

บุกห้องพระไปเลยค่ะ ไปส่องเลขเอ้ยไป

เครื่องดีของของดีของขลังเนี่ยค่ะ

เรื่องตัวเลขไว้ใจเรือนขวัญใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลทั้งที
บอกเลยใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิ
คุณผู้ชมดูบ้านเลขที่ซะก่อน
แค่เนี้ยก็ขนลุกและด้านในมีอะไรปังๆอีกเยอะตามมาค่ะ แอบเมียส่งไลน์ถ้าเมียจับได้ ตายแน่ ขอร้องน้องอย่า
งอแงน้องจ๋าอย่าแย่แม่เสือ
ส่งมาเช้าเย็นเดียวเกิดประเด็นเออเป็นเหยื่อ
จับได้เมียเลิกไม่เหลือก็เพราะแม่เสื
อ เธอเลือดเย็น
เดี๋ยวก่อนนะเปิดมาว่าเป็นนักร้องสายมู
ใช่ ไปไปมามานักร้องสายมูก็เป็น
นักร้องเกียร์มัวกลัวเมียก็เป็นนะ เนี่ย เอ้ ย

ถ้ากลัวเมียจะพาเมียน้อยเข้าบ้านทำไมวะ
มะพะทะ นะชาลีติ ไหว้พระแล้วสบายใจโอ้นี่นะคะ

มาถึงแล้ว อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ยิ่งยง ไม่ใช่ เปิดมาเป็นนักร้องสายมู เจิมหน้าพงหน้าผาก
ไม่ใช่ให้มาเจิมเอง โอ้โห พี่ยิ่งยง เรา

เราเป็นสิทธิ์มีครูเราก็เลยต้องนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
จริงๆเบื้องต้นเราก็ต้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศาสนาเรา อืม ค่ะ
ที่นับถือตั้งแต่ก่อนเป็นศิลปินก็คือหลวงพ่อพุทธจารย์
อ๋อเหรอ คะ เพราะ ว่าชอบสวดชินบัญชร
เขาบอกถ้าสวดชินบัญชรแล้วมันจะขลังจะทำให้เราผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้
ชีวิตจะดีขึ้น ใช่ก็ก็สวดมาตลอดแล้วก็จนกว่าเพลงดังสมศรีทุกวันก็ยังสวดอยู่
ก่อนเข้าวงการก็ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอยู่แล้ว ซึ่งชื่อว่าพ่อหลัก
ตอนนี้ตอนนี้พ่อหลักไม่รู้รูปร่างเป็นยังไง เป็นแค่หิน
แต่ตอนนี้พี่ก็ให้คนไปสเก็ตภาพท่านแล้วก็มา ปั้นขึ้นมาอยู่ที่วัดบ้านพุกโพนครับ
อันนี้คือเช่ามาบูชาเองหรือว่าเขาให้มาหรือเปล่าคะหรือยังไง?
องค์ใหญ่ข้างบนนะฮะเราจะเช่ามาเนี่ยหลายหลายหลายหลายองค์เลยครับ ค่ะ
ส่วนองค์ที่เขาให้มาก็มีหลายองค์เหมือนกัน
จริงๆเรามีทุกอย่างเลยนะในนี้ นะฮะ ค่ะ
จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ นางกวัก แล้วก็แม่ย่าซอม

ก็พระอาจารย์เล่าว่าท่านเป็นพระธุดงค์เดินมาที่ในวัดทุกวัน
ในสมัยก่อนมันเป็นป่า ท่านนั่งปรากฏแล้วก็จะมีผู้หญิงชุดขาวเดินมาหาท่านให้ท่าน อืม
อย่าเพิ่งไปไหนอีกสามวันจะมีคนถวายที่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
แล้วอยู่อีกสามวันก็มีคนถวายที่จริงๆ

ตอนนี้วัดวัดใหญ่มากวัดมีทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นพระเป็นอะไรทุกอย่าง

พี่ยิ่งยงพระพี่เยอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะขนาดนี้
บ้านพี่อะตอนกลางคืนมีอะไรแปลกๆบ้างไหม?
บางทีอะเราอาจจะมองแบบเอ้ยเป็นบ้านบ้านธรรมดา
แต่บางทีบางครั้งเวลากลางคืนเนี่ย อืม
เรามานั่งสวดมนต์คนเดียวเนี่ย มันก็มีเสียงนะ

มืดประมาณสองสามทุ่มแล้วเงียบมาก

มองไปมองมามองไปมองมา
ไม่อยากเชื่อ บ้านโน้นตีกะละมังป้อง ว่า

สายมูก็เกิดจากที่พี่ไปเจออาจารย์ไพโรจน์คลื่นวิชา
ดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าอันนี้นักร้องลูกทุ่งสายมูตัวจริง
มูอย่างไรให้มีความสุขและไม่ เดือดร้อนผู้อื่น ด้วยใช่ ถูก ต้องครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ยิ่งยงมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ยินดีครับ